คืออย่างนี้ค่ะบริเวณริมแม่น้ำโขงเนี่ยประชาชนเขาจะไปยืนอยู่ริมฝั่งตรงนั้นใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาพบกับดวงไฟหรือแสงไฟอะไรบางอย่างเนี่ย
ลอยขึ้นมากลางแม่น้ำโขงแล้วก็เคลื่อนตัวมาทางฝั่งประเทศไทยบ้านเรา
แสงนั้นเป็นยังไงช่วยกันดูหน่อยจ้า
มีแสงเรืองรองอยู่กลางแม่น้ำโขงค่ะ แสงกลางลำน้ำโขงนะคะ
ทั้งที่ข้างบนเมฆไม่มีช่องว่างที่พระอาทิตย์จะลงมาได้เลยค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนเป็นทางยาวอะ เห็นไหมพุ่งเข้ามาเรื่อยๆเลยอะ สว่าง
เหมือนเป็นลำตัวเห็นไหม เนี่ยกำลังแบบทอดยาวลงมา
คล้ายกับช่องแสงที่ดวงอาทิตย์ส่องแล้วตกกระทบผืนน้ำเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขาจะมีตำนานเล่าขานกันเฉพาะในช่วงกลางคืนนะ
ถูกต้อง ค่ะ แต่แสงมันเป็น แบบนี้ คุณเป็น วงๆ อย่างเงี้ย แล้วนี่เรามา เห็น ตอนกลาง วัน เป็นแสง จริงๆ แสงกลาง ลำน้ำ โขงนะนั่นน่ะดิ
ลำแสงที่เห็นอยู่กลางแม่น้ำโขง เนี่ยนะคะ อยู่ที่อำเภอ เชียงของจังหวัด เชียงราย ทั้งที่ข้างบนเมฆ ไม่มี ช่องว่าง
พร้อมกับข้อความบอกว่าลำแสงที่อยู่ขึ้นอยู่กลางแม่น้ำโขง
เป็นดวงไฟที่อยู่ใต้น้ำแสงสว่างแบบสว่างมากจนมากจนแทบปวดตา
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นแสงจากพระอาทิตย์ใช่ไหมที่ส่องลงมาที่พื้นน้ำ
แต่มันไม่ใช่เลยเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็เอาให้ดูแล้วว่า
ข้างบนนี้มีแต่เมฆไม่มีช่องแสงอาทิตย์ลงมาเลย
ถ้ามันเป็นแสงที่มันเกิดจากความผิดปกติของกล้อง เวลาเราสายไปสายมามันจะโยกตาม อาอืม

แล้วมันค่อย จมลงน้ำ จนมันหายสนิทไปเลยค่ะ แล้วค่อย แปลก
โอ้นี่ดูดิ ในข้อความเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ
แต่บอกเลยว่ามันคือสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดในชีวิตที่เขาเห็นกับตา
ลำแสงที่ขึ้นเนี่ยมันจ้าซะแสบตาเลย
คือเพื่อนของเขาก็เห็นนะไม่ใช่เขาคนเดียวที่เห็น
เขาก็เลยบันทึกภาพนี้เอาไว้นะคะณเชียงของวันก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน
ก็คือเป็นคลิปที่ถ่ายในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้า
ซึ่งคุณโยคนที่บันทึกแสงเนี่ยเขาบอกด้วยว่าแสงที่อยู่กลางลำน้ำโขงเนี่ย
มันค่อยเคลื่อนฝั่งมาทางที่เธอยืน
เคลื่อนเคลื่อนมาพุ่งมาเรื่อยเหมือนทางฝั่งประเทศไทยบ้านเรา
ชาวเน็ตที่เห็นลำแสงกลางแม่น้ำโขงนี่โอ้โหมีความคิดกันหลากหลายมากนะครับ
บางคนก็มีความเชื่อเนาะเกี่ยวกับคล้ายกับบ้างไฟพญานาค
ก็คือเชื่อว่าเป็นพญานาคอีกมุมหนึ่งบางคนบางคอมเมนต์
เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่แสงของดวงอาทิตย์นึกออกไหม
ทางด้านคนที่ฝั่งที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
เขาก็บอกว่าทางเราอะเชื่อเพราะว่าเราเนี่ยคนลาวแม่น้ำเซเนี่ย
ออกพรรษาเนี่ยท่านจะขึ้นมาเล่นน้ำฝนแล้วก็มาปรากฏให้เห็น
ต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็นค่ะ
เขาบอกอย่างนี้เราเนี่ยจำความได้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ท่านจะขึ้นมาแบบนี้นะคะก็ส่วนอีกมุมหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นแสงของวัตถุฝั่งตรงข้ามมากระทบ
อาจจะเป็นแสงจากพระอาทิตย์แต่เมฆฝั่งเราเนี่ยบดบังอยู่
แต่อีกฝั่งอาจจะมีแสงครับเหมือนฝนตกไม่ทั่ว ฟ้าอะไร แบบนี้ ใช่ ที่ มี
บางคนบอกไม่ต้องตกใจไม่ต้องแตกตื่น
ทะเลสาบบ้านผมมันก็เป็นมันคือแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์
ซึ่งมันก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปในสองทาง
แต่คือในส่วนของเรื่องความเชื่อมันก็ไม่มีผิดมีถูก
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเอามาให้ดูกันใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชม
หรือว่าใครจะคิดเห็นไปทางไหนไม่ได้ว่าอะไรกัน